คุณผู้ชมครับพูดถึงเรื่องบนท้องถนนนะฮะที่จังหวัดนครพนมครับ
มีสี่แยกนะฮะเขาใช้ชื่อว่าแยกวัดใจใช่ไหมนะครับอีกฝั่งนึงเนี่ยคือเป็นรถเก๋ง
ฝั่งหนึ่งเป็นรถบรรทุกนะครับชนกันดังสนั่น
แล้วปรากฏว่าคนขับรถเก่งนั้นก็เสียชีวิตในที่เกิดเหตุฮะ
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับชนกันอย่างจังพอดีพอดีนะครับดูภาพอีกสักครั้งหนึ่งนะครับเนี่ย
เป็นจังหวะที่ฝั่งขวามือเป็นรถพ่วงขับมานะครับรถพ่วงเนี่ยชนรถเก๋งสีขาวครับ
สภาพรถนี้เละเทะฮะ ใช่พังยับเยินนะครับร่างก็ติด กลางกลางคันเลยอะค่ะ
ซากรถครับกู้ภัยต้องมีการใช้อุปกรณ์ตัดทาง เพื่อจะเอาร่างคนตายเนี่ย
และร้อยเวรสพโพนสวรรค์นะครับชันสูตรเป็นลำดับถัดไปนะฮะจากนั้นก็ติดต่อ

แยกนี้ไม่มีไฟแดงนะเมื่อกี้ที่เราดูเนี่ย

แล้วก็ทั้งทุกฝ่ายมันก็เหมือนกับว่า

ปกติแยกวัดใจคือเอาจริงแล้วคือ
มันต้องชะลอนิดนึงใช่ไหมเพราะว่า

ขับมาแบบนี้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ

คนที่ขับรถเก่งด้วยในครอบครัวนะครับ